ต่อกันที่เรื่องนี้ที่จังหวัดพังงาคือพี่อุ๋ยครอบครัวนี้เขาอยู่กันผัวเมีย
เขาก็มีอาชีพเก็บของเก่าขายปรากฏว่าไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งเอาจริงรู้จักกันไม่นานแล้วก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้มีลูกมาด้วย
อายุสักประมาณสิบขวบก็สงสารให้มาอยู่ที่บ้านก็ชวนกันเก็บของเก่าด้วยกัน
ปรากฏว่าไม่รู้ยังไงระหว่างขากลับมีการบอกว่ารถแบตเตอรี่เสีย
เดี๋ยวจะไปเอารถอีกคันมารับเมียไปก่อนแล้วเอาเมียไปส่งที่บ้านให้นะ
ผัวก็รอไปรอจนไม่รู้เรื่องแต่กลายเป็นว่าเมียมากลายเป็นศพซะอย่างนั้น
นี่แหละค่ะคือเป็นห้องพักเป็นลักษณะบ้านพัก
ตำรวจไปถึงเนี่ยในห้องนอนไปเจอร่าง
ร่างของผู้เสียชีวิตคือนางราตรีน้อมบุญลืออายุห้าสิบแปดปีแล้ว
อย่างที่บอกว่าเธอมีอาชีพเก็บของเก่าขาย
สภาพเนี่ยนอนคว่ำหน้านะคะแล้วมือสองข้างเนี่ยถูกมัดด้วยนะ
ไพ่อยู่ที่ด้านหลังใช้อะไรมัดเป็นผ้าเช็ดตัวสีชมพูมัดเอาไว้
พอด้านหน้าพลิกศพมามีเลือดออกทั้งทางจมูกแล้วก็ทางปาก
สันนิษฐานเบื้องต้นแบบนี้ว่าผู้ตายอาจถูกทำร้ายร่างกาย
ลักษณะเหมือนขาดอากาศหายใจแล้วตาย ทีนี้ก็ไปตรวจสอบ
ปรากฏว่ามันจะมีกระเป๋าสะพายอยู่ใบหนึ่งเนี่ยของผู้ตาย
มีข้อมูลว่าในกระเป๋านั้นมีเงินประมาณ สองหมื่นสี่พัน บาทแต่ว่ามันหายไป
แล้วปรากฏตำรวจบอกพอเข้าไปตรวจสอบเจอศพ
ถามว่าแล้วสามีไปไหนสามีอยู่ข้างบ้าน
นั่งร้องห่มร้องไห้ช็อกว่าเมียตัวเองตาย สามีคือนายสำรวยวงกลางอายุห้าสิบปีนะคะ
นายสำรวยเล่าแบบนี้บอกว่าคืนก่อนเกิดเหตุ
ผมเนี่ยออกไปหาของเก่ากับเมียซึ่งจริงก็เป็นประจำอยู่แล้ว
ไปกับใครไปกับในหลังในหลังชื่อจริงว่านายอุดมศักดิ์นะคะ
โลนารายอายุสี่สิบสี่ปีแล้วในหลังเนี่ยก็ยังมีลูกสาวอายุสิบขวบไปด้วยกัน
ก็ขับรถกระบะไปเก็บของเก่าที่บ้านน้ำเค็มนะคะที่ตำบลบางม่วงเนี่ยคือคนนี้
จุดที่ไปเก็บของเก่าขายห่างจากบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณสักสิบกิโลเมตร
พอเก็บของเก่าเสร็จขากลับกลับรถกลับบ้านระหว่างทางอยู่ดีๆหลังบอกว่า
แบตเตอรี่รถหมดสตาร์ทไม่ติดหลังเลยบอกแบบนี้บอกเอาอย่างนี้
เดี๋ยวจะเดินไปเอารถสำล้อพ่วงมารับก็แล้วกัน
แล้วจะไปเอาแบตเตอรี่มาชาร์จให้หลังก็ไปเอารถสำล้อมาจริงๆนะ
แต่ไม่ได้รับสำรวยคือสามีของคนตายไปด้วย
บอกว่าเดี๋ยวรับราตรีไปก่อน แล้วก็เอาราตรีกับลูกสาวของตัวเองเนี่ย
บอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปส่งไว้ที่บ้าน จนกระทั่งสำรวยบอกว่า
เอ้าให้สำรวยเฝ้ารถกระบะแล้วไหนบอกจะมารับ
เอาหายไปเลยไม่มารับสำรวยสามีคนตายบอกนะคะ
เขาก็เลยเผลอหลับไปที่รถจนกระทั่งเช้า
ตัดสินใจเดินเท้ากลับมาบ้านค่ะกลายเป็นเห็นเมียตัวเองนอน

มาข้ามบ้านเปิดบ้านเลยซึ่งตอนพื้น เปิดบ้านแรกอะผมเห็นเอ้า ทีแรกอะ ผมนึกว่า แฟนผมพอยอกกันประจำ เอาผ้าเนี้ยปั่นมือยอกกันเล่นประจำ ครับ ปั่นข้างหน้าข้างหลังอะครับ
ฟันมือข้างหน้าครับ จะไม่ว่าไอ้นี่มันไม่รู้มันฟันเพื่อ
ผมว่าไอ้สีแรกนั่นที่ที่ว่าของผมมันนะ เดี๋ยวยกกับมาเจ้ามันจะพันอยู่ข้างหน้า อืม
มันอยู่ไม่เป็นรักเป็นเล่ง แต่มันเป็นเพื่อนสนิทกับเราอยู่แบบ
เพื่อนสนิทกับเรา มันก็ไม่ไม่ไม่เถยแต่ว่าด้วยความสงสารที่ว่าให้มันมาอยู่ด้วย
เพราะว่าลูกมันนะครับเพราะมันมีลูกเศร้าอยู่ อืม
โอ้เนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ได้สนิทกันเท่าไหร่นะ
ทีนี้ตำรวจเนี่ยก็ไปตรวจสอบแบบนี้คุณผู้ชมคะไอ้รถสามล้อเนี่ย
ที่ทางด้านของสามีคนตายพูดถึงเนี่ยนายสำรวยพูดถึงใช่ไหม
ว่ามีการเอารถสำล้อมารับเมียเข้าไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยคันนี้ อันนี้นะคะ
เขาบอกว่าเฮ้ยมันหายไปนะแล้วในหลังเนี่ยกับลูกสาวก็ติดต่อกันไม่ได้
แล้วตอนนี้ไม่รู้จะติดต่อยังไงหายเงียบไปเลยแต่มันมีกล้องวงจรปิด
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูดินี่นี่นี่กล้องวงจรปิดนะคะที่ที่ในหลังเนี่ย
ที่เป็นผู้ต้องสงสัยนะเวลานี้นะขับสำล้อพ่วงข้าง
หายไปตอนตีสามของสิบหกกุมภาพันธ์ค่ะ ทีนี้ทางด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดนะคะ
ตำบลบางนายศรีค่ะนายสมศักดิ์ประเสริฐพรพงศ์ ให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมคะบอกว่าในหลังเนี่ยเป็นคนในหมู่บ้าน
หลังเป็นคนมีนิสัยเกเลไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
เคยติดคุกคดียาเสพติดมาด้วยหลังออกจากคุกมามาเก็บของเก่าขาย
แล้วก็มารู้จักกับนายสำรวยก็คือสามีคนตาย
และสิบวันก่อนเหมือนกับครอบครัวนี้
ทั้งสำรวยสามีเนี่ยผัวเมียคู่นี้
ก็ไปชวนให้ในหลังมาอยู่ที่บ้านเพราะอะไร
เพราะเหมือนกับสงสารที่เห็นว่าในหลังมีลูกสาว
แล้วไม่มีงานทำเป็นหลักแหล่งก็ชวนกันไปเก็บของเก่ามาขาย
ไม่นานมานี้ผู้ใหญ่บ้านให้ข้อมูลนะคุณผู้ชมบอกว่า
นางราตรีคนตายเพิ่งจะไปกู้เงินกองทุนหมู่บ้านมาหกหมื่นบาท
และเรื่องนี้ในหลังก็น่าจะรู้ว่าตัวคนตายมีเงินติดตัวอยู่
พฤติกรรมโดยส่วนตัวเขาก็เป็นเด็กไม่ดี
เพราะว่าไม่มีงานทำเป็นอาชีพหลักก็เที่ยวเล่ร่อนอยู่นู้นทีอยู่นี่ที
หาของเก่าหาอะไรขาย ใช่คือแล้วด้วยความเนี้ยด้วยความเอ็นดูด้วยความเมตตาของเจ้าบ้าน ครับ
ก็พามาอยู่ด้วย ก็ไอไม่ได้เป็นญาติกันก็พาพามาอยู่ แล้วก็มา
น่าจะเป็นผู้ก่อเหตุแต่ตอนนี้เราก็ยังยืนยันไม่ได้ว่าเขาเป็นผู้ก่อเหตุ
แต่ว่าตอนนี้เขาเขาไม่อยู่ในพื้นที่ แต่ตอนนี้เขาได้เอารถของ ผู้ตาย
รถเป็นรถอะไรครับ อ๋ออ๋อพาไปด้วยเป็นรถสามล้อพ่วงครับแล้วก็ออกไปจากพื้นที่แล้ว
ผู้ใหญ่บ้านให้ข้อมูลแบบนี้และเหมือนเนี่ยฟังจากผู้ใหญ่บ้านบอก
ผู้ใหญ่บ้านเหมือนจะสงสัยนะพี่อุ๋ยว่าเอ๊ะเป็นในหลังหรือเปล่า ครับ
เพราะอะไรเพราะเอารถไอ้สามล้อคันนั้นของคนตายไปด้วยไงแล้วหายไปเลย
ตอนนี้ชุดสืบสวนสพตะกัวป่านะคะลงพื้นที่ตามตัวในหลังมาสอบปากคำค่ะ
แล้วก็ได้เบาะแสมาแบบนี้ว่าเขาขับรถสำล้อพ่วงข้างไปกับลูกสาวนะคะ
ไปตามถนนเพชรเกษมสายตะกัวป่าตลาดบางม่วง
ส่วนศพของนางราตรีคนตายค่ะเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
มีการส่งชนสูตรที่โรงพยาบาลตะกัวป่าเพราะต้องหาสาเหตุการตายอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะคุณเหมียวสุชาดาเลยลงพื้นที่หน่อยค่ะ

ก็ไปรู้มาแบบนี้นะคะว่าพนักงานสอบสวนสภตะกั่วป่าเนี่ย
มีการไปสอบปากคำนายอนุวัฒน์จันเต็มอายุหกสิบปี
เอามีชื่อใหม่มาแล้วอนุวัฒน์เป็นใคร อนุวัฒน์เป็นญาติญาติของคนตายนะคะ
คืออนุวัฒน์เนี่ยก็ให้ข้อมูลแบบนี้เพิ่มเติมว่า
เขาบอกว่าเห็นว่ารถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่ในหลังเนี่ย
เหมือนมีตำรวจเนี่ยเอามาตรวจสอบเพิ่มเติม อนุวัฒน์บอกว่าสำรวยเนี่ยในหลัง
เป็นคนไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งให้ข้อมูลตรงกันกับผู้ใหญ่บ้านเลย
ก่อนหน้านี้เคยมีบ้านแต่ขายทิ้งเพราะอะไรเพราะหลังติดยาเสพติด
แล้วก็เคยมีเมียที่อยู่ด้วยกันแต่ก็เลิกรากันไป
หลังเนี่ยใช้ชีวิตอยู่กับลูกสาวอายุสิบขวบในตามลำพัง
จนกระทั่งสำรวยเนี่ยสามีคนตายเนี่ยสงสารก็เลยเอาไปอยู่ด้วย
เจ้าตัวบอกแบบนี้ถ้าดูผิวเผินนะคุณนักข่าว
เอาจริงหลังมันดูไม่มีพิษไม่มีภัยอะไร
แต่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเงิน เงินอาจจะเป็นแรงจูงใจในการก่อเหตุก็ได้แล้ว
ก็อาจจะเสพยาเข้าไป อาจจะคิดฆ่าคนมีพระคุณและขโมยเงินไป ชาวบ้านตอนนี้คนที่รู้ข่าวสาปแช่งในหลังประนามในหลังกันหมดนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้ดูไม่มีพิษไม่มีภัย ไม่ไม่
ไม่มีไม่มีใครเชื่อเลยมันจะทำได้
แต่เป็นเพราะว่าเขาเป็นคนที่เสพยา ใช่

ใช่อยู่แบบนิ่ง
เขาเป็นคนมีหนี้สินมีอะไรไหมคะ?
ไม่มี ไม่มีหนี้สิน
อายุก็สี่สิบกว่าเข้าไปแล้ว

คือคล้ายว่าเป็นบุคคลที่อยู่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่ง

ก็มีงานก็ไปตรงไหนก็ทำกันไปเรื่อยเปื่อย

แฟนใช้ให้มันขับรถไปซื้ออิดซื้อทรายมา
เพราะแฟนก็พกกระเป๋าข้างอยู่

คือเงินทั้งหมดอยู่ในนั้นจำนวนเท่าไหร่

หกหมื่น ทีนี้ที่เหลือ

สองหมื่นกว่าบาทอืมก็คิดว่าเขาน่าจะเห็นใช่
อืมอะ

ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปรับนางราตรีคนตาย

ตรงบริเวณป้อมตำรวจทางหลวงตะกัวป่า
แล้วก็พากลับมาที่บ้านพักแล้วคงจะมาก่อเหตุ
พอหลังจากก่อเหตุตอนตีสองในหลังก็ขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
คันเดินแล้วไปกับลูกสาวหนีไปเลยนะคะ
มุ่งหน้าไปตรงตลาดย่านยาวอำเภอตะกัวป่านั่นแหละค่ะ
แล้วก็มีการเอามอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไปจอดทิ้งไว้

ใกล้กับสำนักงานขนส่งตะกัวป่า
แล้วก็มีการติดต่อว่าจ้างให้คนคนหนึ่ง
มารับไปส่งที่สถานีรถไฟที่อำเภอพุนพินสุราชธานี
ว่าจ้างกันในราคา สามพัน บาท

แล้วเขาบอกว่าไปถึงตอนเจ็ดโมงเช้า
เจ้าหน้าที่บอกเดี๋ยวจะตามรวบตัว